คุณผู้ชมครับวันนี้มีคดีที่เกิดขึ้นที่นครปฐมนะครับ
ประมาณหกโมงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยเด็กหญิงอายุสี่ขวบ
ถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัสนะแต่ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ย
ใช่ค่ะ เรื่องเนี้ยโอ้โหเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งอะนะครับ
นี่คือช่วงเวลาที่เด็กหญิงวัยสี่ขวบคนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
อาการสาหัสนะครับน้องอยู่ที่ร้านขายอาหารตามสั่ง
ในตำบลวัดแคร์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัสมีมีดปลอกผลไม้ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
หนึ่งเล่มเป็นแคร่ไม้ไผ่ที่หน้าร้านขายอาหารตามสั่งที่น้องอยู่
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลห้วยพลูนะฮะแล้วก็ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลนครปฐม
สุดท้ายเด็กเสียชีวิตค่ะเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
เล่มนี้ฮะที่ถูกแทงเข้าไปจนเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ผู้ก่อเหตุชื่อนางสาวจิตรดาอายุห้าสิบเอ็ดปี ท่านผู้ชมคนนี้ฮะ
เสื้อสีชมพูที่เสื้อแดงเขาลากมาเนี่ยนะอายุห้าสิบเอ็ดปี
ถูกนำตัวมาที่สพนครชัยศรี แล้วแม่ก็ตามมาตอนหลัง
ตัวผู้ก่อเหตุอาการแบบเหม่อลอยไม่พูดไม่คุยกับใคร
เหมือนกับจะตกใจก็ตกใจล้มฟุบลงนอนกับพื้นในโรงพัก
ญาติต้องอุ้มมานอนที่เก้าอี้ส่วนแม่ของผู้ต้องหาบอกว่าลูกสาว
มีอาการป่วยทางจิตเวท รักษาตัวที่โรงพยาบาลแบบเข้าออกมาหลายครั้ง
ล่าสุดเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาอยู่ที่บ้านได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ทีนี้ค่ะจากการพูดคุยกับลุงและป้าของเด็กหญิงที่ถูกแทงเนี่ยนะคะ
พอกลับมาถึงร้านหลานสาวนอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ดิ้นทุรนทุราย
พอเดินไปดูใกล้ใกล้มีแผลที่หน้าท้องถูกแทงอะค่ะ
แล้วก็เลือดไหลนองเลยหายใจรวยรินเลยนะคะ
พลเมืองดีก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เห็นนางสาวจิตรดา
เดินออกไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ จากการตรวจสอบประวัติ ครับ
นางสาวจิตรดาเป็นผู้ป่วยจิตเวช เข้ารับการรักษาที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์
ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
แล้วอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป ว่าเคยก่อเหตุทำร้ายเด็กจนเป็นคดีดังเมื่อหลายปีก่อนอะ
ถ้าท่านจำภาพนี้ได้ผู้หญิงเสื้อชมพูคนนี้ฮะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เก้า กันยายนนางสาวจิตรดาตันติวณิชยสุขคนนี้
เคยใช้มีดไปไล่แทงเด็กนักเรียนหญิงโรงเรียนเซ็นโยเซฟคอนแวนสี่คน
ตอนนั้นทั้งบาดเจ็บแล้วก็บาดเจ็บสาหัสสุดท้ายแล้วปีห้าหนึ่ง
สารพิพากษาลงโทษจำคุกแปดปีนะฮะข้อหาพยายามฆ่า
แต่ว่าสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกสี่ปีนะครับอ่า
แล้วก็ได้รับการพิสูจน์ว่ามีอาการป่วยเป็นโรคจิตเพศเรื้อรัง
ตั้งแต่อายุยี่สิบ คือปัจจุบันนี้ห้าสิบเอ็ด นะ ค่ะ ใช่
ก็ถูกส่งตัวไปบำบัดอาการป่วยจนเมื่อปีสี่แปดเนี่ยอ่า
มีข่าวว่าปีห้าแปด ห้าหกหรือห้าแปดเนี่ย
มีข่าวว่าออกจากสถานบำบัดมาอยู่ที่บ้านที่นครปฐม
แล้วเนี่ยมามีคดีนี้อีกอะก็ทำร้ายเด็กอะ
เดี๋ยวเราตามให้แน่คดีนี้เราตามให้แน่นะครับ